คุณผู้ชมถึงแม้จะมีเรื่องของภัยแรงแต่ว่าหลายพื้นที่ก็มีผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะครับ
ทั้งที่บุรีรำแล้วก็จังหวัดสุพรรณบุรีนะติดตามผลกระทบนี้กันเลย
ไปดูภาพวงจรปิดภาพหนึ่งก่อนอยู่ในวัดดอนเก้าครับนะฮะ
อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ครับล้มเลย
พายุมันพัดแรงมากนะทำให้โบสแตนเลสซึ่งมีพระประธานองค์ปฐม
ทรงเครื่องจักรพรรดิหน้าตักกว้างหนึ่งร้อยสิบแปดนิ้วเนี่ยสูงห้าเมตรเนี่ย
อยู่ระหว่างการก่อสร้างพังล้มลงมาเลยคุณผู้ชมนะฮะ
สันติคันธาโพเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าช่วงเย็นของวันที่สี่
พฤษภาคมเนี่ยเกิดพายุพัดกระหน่ำนานกว่าครึ่งชั่วโมง
แต่ไม่มีฝนนะมีแต่ลมนะฮะจนทำให้โบสแตนเลสมูลค่า
ในการก่อสร้างเนี่ยสิบสองล้านพังถล่มลงมานะฮะ
ทั้งหลังแบบนี้เลยแต่ก็โชคดีที่องค์พระประธาน
องค์ปฐมทรงเครื่องจักรพรรดิเนี่ยที่ตั้งอยู่ภายในโบสถ์เนี่ย
ไม่ได้รับความเสียหายนะแล้วก็ได้มีการประสานงานไปยังสำนักพุทธศาสนา
จังหวัดสุพรรณบุรีเข้าไปตรวจสอบความเสียหายในเบื้องต้นอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะมีการเรียกผู้รับเหมามาสอบถามถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
แล้วก็ช่วยกันซ่อมแซมว่าจะซ่อมส่วนไหนได้บ้างนะครับ ส่วนที่บุรีรัมย์เองก็มีฝนตกหนักนานเกือบหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ทำให้น้ำท่วมขังถนนหลายสายสูงกว่าสามสิบเซนติเมตรค่ะ
เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นที่ตำบลบ้านยางอำเภอเมือง สภาพถนนเองมันเป็นหลุมเป็นบ่อเกือบตลอดทั้งสายอยู่แล้ว
ยิ่งพอมาฝนตกน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยนะคะรถก็สัญจรผ่านไปมาลำบากมากค่ะ
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่ต้องขับฝ่ากระแสน้ำจนเครื่องดับจอดเสียอยู่ข้างทางหลายต่อหลายคันเลย
นายชุมพลยิงรำผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบอกว่าปกติเวลาฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลานาน
น้ำมันจะไม่ท่วมขังสูงแล้วก็นานขนาดนี้นะคะซึ่งนายชุมพลยังบอกอีกด้วยว่า
โครงการธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยมันก็เป็นโครงการที่ดี
แต่มันไม่เข้ากับสภาพพื้นที่ของหมู่บ้านนะคะ
กลายเป็นสร้างความเดือดร้อนเวลาสัญจรไปมาอีกต่างหาก
ก็เลยอยากที่จะให้ทางอบตนั้นช่วยหาแนวทางแก้ไขหน่อย
เพราะว่าตอนนี้มันใกล้จะเข้าสู่หน้าฝนแล้ว
ถ้าเกิดตกลงมาหนักแล้วท่วมสูงกว่านี้อีกเนี่ยแย่แน่
ยังไงคุณผู้ชมก็ตรวจสอบเรื่องของบ้านให้มีความมั่นคงแข็งแรงต่าง
เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังคงมีเรื่องของพายุพัดเข้ามาได้อยู่นะครับ